ทุกปีนะครับที่นายกรัฐมนตรีจะมีการนำคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ผู้นำเหล่าทัพนะครับเข้าไปอวยพร
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษที่บ้านพักศรีเสาเทเวศ

ติดตามบริการได้กับคุณสิริวัณรักษัตริย
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากบ้านสี่เสาเทเวศ
ค่ะเช้าวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรี

ตบเท้าเข้าอวยพรพลเอกเปรมติลสุรานนท์ที่บ้านพักศรีเสาเทเวศ

ซึ่งพลเอกเปรมก็ได้อวยพรนายกรัฐมนตรี

ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานรวมถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
ขอให้นำความสุขให้กับคนไทยตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญากับคนไทยไว้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และก็คณะรัฐมนตรีค่ะผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ข้าราชการอวยพรปีใหม่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ค่ะ
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่บ้านพักสี่เสาเทเวศ
โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนำอวยพรว่า
ส่วนตัวรู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้เข้ามาอวยพรพลเอกเปรม
และหวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเป็นปีแห่งความสำเร็จ
เพื่อนำพาประเทศไปสู่ความสงบสันติอย่างยั่งยืน
และเกิดการพัฒนาในทุกด้าน
ขณะที่พลเอกเปรมนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรี
และคณะร่ำรีทุกคนที่ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรม
ของบ้านเมืองไว้ในการเข้าอวยพรปีใหม่ในวันนี้
พร้อมกล่าวกับนายกรัฐมนตรีว่า
คนไทยทุกคนทราบและรู้ว่ารัฐบาลกำลังทำอะไร
ทำเพื่อชาติบ้านเมืองซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สัญญาว่า
จะนำความสุขมาให้คนไทยซึ่งขอให้นายกรัฐมนตรีทำให้ได้
ในการนำความสุขมาให้ประชาชนโดยเฉพาะคนยากจน
ไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีและพลเอกเปรมกันค่ะ พวกเราทุกคนนั้น มีความมุ่งมั่นในการที่จะ
พื่อชาติบ้านเมือง แล้วก็ให้เป็นไปตามที่ท่านประธานองคมนตรีรัฐบุรุษได้เคยกล่าวไว้ว่าเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม เราจะต้องทำหน้าที่นั้นเพื่อแผ่นดินนั้นเป็นที่รักยิ่งของเรารักษาไว้
ซึ่งแกนหลักของประเทศก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตู่ใช้กองหนุนไปเกือบหมดแล้ว แทบจะไม่มีกองหนุนเหลืออยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าเราสามารถ

ที่มีต่อประชาชนชาว

และหลังจากนำกระเช้าเข้าอวยพร
นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินแนะนำรัฐมนตรี

ว่าแต่ละคนทำงานรับผิดชอบงานด้านไหน
และกำลังทำงานสำคัญอะไรอยู่ค่ะ
และให้กำลังใจรัฐมนตรีแต่ละคนให้ทำงานประสบความสำเร็จค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรนั้นนะคะพลเอกเปรมก็ได้สอบถามอาการเจ็บข้อมือ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าพลเอกประวิตรยังนิ้วล็อกค่ะ
และยังมีอาการเจ็บข้อมืออยู่ซึ่งพลเอกเปรมก็ได้บอกว่า
ขอให้หายเร็วๆและบอกว่าปีนี้พลเอกประวิตรเหนื่อยหน่อยนะ
และก็ขอให้อดทนค่ะซึ่งก็สร้างเสียงหัวเราะ
ให้ทั้งพลเอกประวิตรและก็นายกรัฐมนตรีค่ะ
และก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาอวยพรปีใหม่พลเอกเปรมที่บ้านพักสี่เสาเทเวศนะคะ
เมื่อช่วงเช้านายกรัฐมนตรีก็นำกระเช้าไปอวยพรปีใหม่พลเอกประวิตร
ที่บ้านพักมูลนิธิป่ารอยต่อด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบ้านพักสี่เสาเทเวศค่ะ